คุณผู้ชมนี่ให้ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะ
คือเหตุการณ์นี้คุณแม่ของน้องพีคือโทรหาคุณครูเลยนะ
คุณครูคุณครูบอกพีด่วนเลยนะ
ให้พีรีบกลับบ้านด่วนเลยคือตอนนี้คุณแม่ไม่ได้อยู่ที่บ้าน
แล้วพอคุณครูบอกแบบนี้นะเอาพอคุณแม่บอกครูแบบนี้นะ
ครูรีบไปบอกพีเดี๋ยวไปฟังเหตุผลกันหน่อย
แม่รีบให้พีกลับบ้านเพราะอะไรคะครับ
สแล้วกลับมาทัน ถ้าจะกลับเลยก็ได้แล้วว่ะกลับบ้านเลยก็ได้ ไป
เห็นไหมครูมาบอกพีแม่นะให้พีกลับบ้านตอนนี้เลย

พระเจ้าพีก็กำลังเรียนหนังสืออยู่นะแม่

พี่กลับเลยก็ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะให้กลับมาโรงเรียนอีกโรงเรียนเขาเลิกกันหมดแล้วคุณผู้ชม
บอกให้ไปเคียนวัวหน่อยเคียนวัวหน่อยเคียนภาษาอีสานแปลว่าไปแก้ไปแกะอะไรอย่างเงี้ย
ว่าไปผูกวัวไว้ตรงลายให้มันกินย่าอยู่ไงคุณ
คือไปผูกกลางแดดตรงนั้นน่ะแล้ววัวมันร้อนไงแม่ก็เลยจะให้ไปแบบเอาวัวเข้าไปในที่ร่มๆอะ

คุณแล้วหลังจากที่น้องพีกลับบ้านไปดูชุดสิชุดเต็มมากค่ะ

แล้วน้องน่ะถ่ายคลิปนะส่งให้ครูดูแล้วก็บอกครูเนี่ยหนูมาย้ายวัวเรียบร้อยแล้วนะ
ลาครึ่งวันเลยละกันบ้านไกลจะให้กลับไปเรียนอีกก็คงไม่ไหว
เออเอาเป็นหลักฐานยืนยันว่าครูผมมาทำงานตามที่แม่บอกจริงนะผมไม่ได้โดดเรียนไปเที่ยวที่ไหนนะ
ใช่ค่ะอันนี้คงร้อนจริงดูน้องสิหมวกปีกกว้างขนาดนี้นะคะ
แล้วก็คนก็คนไปคอมเมนต์แหละบอกว่าเข้าใจเลยอะ
เวลาที่มันมีบริบทชุมชนอะไรแบบนี้คุณครูก็ต้องยืดหยุ่นไปด้วย
แม่น่ะรักลูกนะแต่แม่ก็รักวัวเหมือนกันค่ะ
คลิปนี้ก็คนดูเยอะมากเหมือนกันนะคอมเมนต์ก็เยอะ